สาวคนนี้เมื่อสักครู่นี้เราเห็นพ่นไฟ
สร้างเสียงหาสร้างรอยยิ้มให้คุณผู้ชมอยู่ตลอดเวลาเลย

คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่ามีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เธอถึงกับหัวเราะไม่ออกเลย
อ่าเป็นดราม่าเหมือนกันนะจ๊ะไปดูค่ะ
ร้องได้ให้ล้าน
ชีอารมณ์ดีตลอดชีมีเรื่องดราม่า ไม่เคยเห็นชีเครียดอะไรใดๆทั้งสิ้นคุณผู้ชม
แต่ต้องบอกเลยว่าเขาใช้คำว่าหวิดสิ้นชื่อเป๊กกี้ศรีธัญญา
นี่จะพาดหัวข่าวไทยรัฐอยู่แล้ว
เพราะว่าหลังจากที่เจ้าตัวเจอประสบการณ์เฉียดตายคุณผู้ชม
เรียกว่าเฉียดตายแบบหมาดเลยนะคะจากเหตุการณ์ฟ้าผ่าใส่หม้อแปลง
ขณะเธอลงไปดูรถของตัวเองที่ขัดข้องกลางทาง
ระหว่างกำลังเดินทางกลับจากบันทึกเทปรายการร้องได้ให้ล้านค่ะ
โดยพี่เป๊กกี้นะคะเขาบอกเล่าถึงวินาทีชีวิตที่ทำเอายังคงอกสั่นขวัญแขวนอยู่ไม่หายอยู่นะ
ให้กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีของเราได้ฟังนะคะซึ่งเจ้าตัวก็คาดว่า
ต้นเหตุน่าจะมาจากการที่ใช้โทรศัพท์มือถือในระหว่างที่ฝนกำลังตกหนัก
คุณผู้ชมอันนี้ระมัดระวังกันดีๆนะคะจึงอยากจะฝากเตือนไปยังผู้ชมให้
มองเหตุการณ์ของตัวเองเนี่ยเป็นบทเรียนระมัดระวังอย่าใช้โทรศัพท์มือถือระหว่างฝนฟ้าคะนองอยู่ค่ะ วันนั้น
รถเรามันก็ไม่มีพลังแต่เราไม่ได้ขับเองนะแฟนเราขับฝนมันตกนะตอนนั้นน่ะฝนตกหนักมากเราก็เลยบอกแฟนเราว่าเฮ้ยถากูลเดี๋ยวจอดข้างทางหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเป๊กจะเอาโทรศัพท์นะเดี๋ยวเปิดกระโปรงรถให้หน่อยแล้วเดี๋ยวเป๊กจะโทรศัพท์ส่องไฟให้ไปดูซิเพราะว่ารถอะเคยมีปัญหา
ก็ฮึกคักไปดับอยู่ตรงจุดหนึ่งแถวนิด้า
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาก็เปิดเลยระบบไฟฉาย
ก็เอาไฟไปส่องสักพักหนึ่งเปรี้ยง
เปรี้ยงแล้วลูกไฟกระเด็นกระเด็นแบบเต็มไปหมด

ตอนแรกคิดในใจว่าหม้อแปลงไฟระเบิด
แต่ว่าแฟนเราเห็นว่าเฮ้ยฟ้าผ่า
วิ่งเข้ารถกันปิดกระโปรงรถปึ้งเขาวิ่งเข้ารถ กระแสไฟฟ้า แล้วก็ปิดประตูรถปึ้งพอปิดอีกที
มันระเบิดคุณระเบิดซ้ำอีกทีนึงเราตัวโยนเลย

เลิศเปิดเปลือขนาดสติสตางค์ก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว

มาทบทวนเรื่องราวดูเป๊กมั่นใจเลยว่า
เรื่องนี้เป็นเพราะว่าโทรศัพท์มือถือ
คุณผู้ชมนะคะน้องหนูหรือใครก็ตาม
ที่ประมาทเวลาฝนตก

ธรรมชาติเราไม่สามารถคอนโทรลได้

ทุกวันนี้ดิฉันเลิกสาบานแล้ว

พอมีฝนปุ๊บดิฉันไม่ออกไปไหนเลย

โทรศัพท์ด้วยไม่ใช่ฟ้าผ่านะเดี๋ยวสายซ้อนเข้ามา